สลับไปดูความคืบหน้ากรณีของน้องเตยกันหน่อยก็แล้วกันครับ

ที่ช่วยคุณย่าซึ่งมองไม่ค่อยเห็นก่อนหน้านี้

คนก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ชีวิตของน้องเตยเป็นยังไงบ้างครับ
ตามติดชีวิตของน้องเตยที่โด่งดังมาจากโลกออนไลน

ตอนนั้นที่มากันเป็นตับเรียงกันเป็น แถวเลย อะ ใช่ ค่ะ
คุณครูอุ้มครูประจำชั้นน้องเตยครับ
ที่เป็นสะพานบุญคอยช่วยเหลือเชื่อมต่อ

ครูอุ้มตอบว่ายังเลยครับ

ก็จะเห็นว่ามีหลายหน่วยงานที่มาช่วยเหลือ
ในช่วงเวลานั้นมีคนเอาข้าวของเครื่องใช้มา

แล้วก็จะมีหน่วยงานจากภาครัฐราชการ
ทั้งพมจังหวัดอบจบุรีรำ
หยิบยื่นจัดสรรงบประมาณเพื่อจะปรับปรุงและซ่อมแซมบ้านให้

คาดว่าน่าจะเป็นงบในส่วนราชการ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินบริจาคนะครับ

ไปเจอคุณย่าเสาย่าน้องเตย

ตาที่มองไม่ค่อยเห็นข้างหนึ่งมองชัดขึ้น

สภาพบ้านส่วนอื่นก็ยังเหมือนเดิม

เอาแบบบ้านมาให้ดูสำรวจที่ดินรังวัดต่าง

ตอนนี้ปัญหาที่ย่าหนักใจก็คือ
ที่ดินของบ้านหลังที่อยู่ตอนนี้

ถ้าจะต้องปลูกบ้านใหม่ในที่ดินผืนใหม่

ทีเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ ไม่มีเลย แล้วมีใคร ส่งข่าวไหมคะแม่ เออรู้แต่ว่าวันนั้นคือเขารับไปรับปากว่าเขาจะมาทำให้เนาะแม่เนาะ เออ จ้ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีค่ะ จ้ะ ไม่มีค่ะ ยังไม่รู้อะไรเลย จ้า ยังไม่มีที่ดิน เพราะว่าตรงนี้มายกไม่ได้
มาเป็นชื่อของคนอื่น
ก็หาดินอยู่ก็ยังไม่มีค่ะ แบตจะหมด

ผมว่าคุณผู้ชมก็งงเราก็งง

เงินที่ทางพมจังหวัด
และอบจสัญญาว่าจะให้ ตอนนี้ยังมาไม่ถึงวันเสาร์เลยวันจันทร์เลยวันนอน เลยม

แต่ประเด็นคือต้องหาที่ทางใหม่ก่อน

เป็นของญาติเป็นชื่อของหลานสามีย่าสาว

ก็จะเร่งสร้างที่อยู่อาศัยให้กับครอบครัวของน้องเตยต่อไป

ประชาชนเอาใจช่วยครอบครัวน้องเขาอยู่
แล้วก็หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น
เหมือนกับตอนแรกที่คนแห่กันไปรุมล้อมกันเยอะมาก

ต้องอย่าลืมนะคะมันเป็นเจตนารมณ์ของผู้บริจาคเข้าไปด้วย
เพราะอยากเห็นชีวิตน้องกับคุณย่าเนี่ยดีขึ้น